คุณผู้ชมคะพี่ปอคะเคยเห็นวิธีการลงเสาไหมคะ
จะเป็นเสาเข็มเสาไฟเสาอะไรก็แล้วแต่
วิธีแบบโบราณโบราณส่วนมากเขาจะขึ้นไปขยม

ใช่ทีนี้คุณผู้ชมอันนี้จะพาไปดู
การลงเสาของเจ้าหน้าที่การไฟฟ้า
พร้อมเพลียงขนาดไหนไปดูค่ะ
ชื่นชอบที่ชอบที่สุดเนี่ยชอบพี่คนตีกลอง
ใช่เหมือนกันฉันก็ชอบคนให้จังหวะ
คือให้จังหวะได้ดีมากแล้วก็

พร้อมกับขยมขยมขยมเสาไฟแบบนี้แหละค่ะ
คืออันนี้เนี่ยพี่ๆการไฟฟ้านครหลวงเขาไปลงพื้นที่ตอกเสาเข็มนะแถวๆบางขุนเทียนห้าสิบสี่วิธีการลงเสาเนี่ยโอ้โหต้องบอกแล้วว่าอย่างที่บอกว่ามันต้องขึ้นไป
แบบนี้และต้องใช้ความพร้อมเพียงความสามัคคีกันเป็นอย่างมากแต่กว่าจะได้ภาพแบบนี้ออกมา
คุณผู้ชมรู้ไหมว่าเส้นทางที่ไปมันไม่ใช่ง่ายนะ
เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมันเป็นพื้นที่ชุมชนมันแคบดูสิเนี่ย
มันแคบขนาดไหนคือยากลำบากมากกว่าจะขนเสาไฟเข้าไปได้
แต่สุดท้ายก็ออกมาแล้วทำจนสำเร็จแล้วค่ะ
คนก็มีการเข้าไปคอมเมนต์กันเยอะแยะนะ
อย่างบางคอมเมนต์เขาบอกว่ามือกลองคนเคาะเนี่ยได้เงินเดือนกี่บาทล่ะคะ
อย่างกับลงเสาเอกบ้านเลย